คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดที่ชนบุรีค่ะ
เด็กชายอายุสิบสี่ปีขอใช้เป็นนามสมมุติ

ถูกอุ้มขึ้นซาเล้งแล้วก็ถูกมัดมือ
ถูกกระทืบถูกกระทืบอย่างแรงค่ะ

แต่สุดท้ายคือน้องเสียชีวิตไปเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านนะคะ
ญาติญาติบอกว่าสงสัยเป็นเรื่องของความแค้น
ผู้ก่อเหตุอาจจะแค้นที่น้องเขียดนามสมมุติวัยสิบสี่ปีคนนี้

ตำรวจไปตรวจสอบค่ะโรงจอดรถที่บ้าน
ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบังละมุงชนบุรีนะคะ

นอนตะแคงใส่กางเกงนักเรียนสีดำตัวเดียว
ข้อมือสองข้างมีร่องรอยถูกมัดด้วยเชือก
สภาพศพของน้องมีรอยช้ำที่ข้อมือ
หน้าอกลำตัวใบหน้าแขนน่องขา
บาดแผลทั้งตัวบอกแบบนี้ดีกว่า
โดนทำร้ายจนช้ำในเสียชีวิตค่ะ

โอ้โหตำรวจตรวจสอบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างหรือซาเล้งนะคะ
เจอหลักฐานสำคัญคือเชือกที่ใช้มัดมือน้องเขียด
มีร่องรอยคราบเลือดที่รถ ที่ใต้เบาะรถยังมีอุปกรณ์เสพยาเสพติดอีกด้วย
ซาเล้งคันนี้ค่ะ ญาติของผู้เสียชีวิตเศร้ามากบอกว่า
แม่ของน้องเขียดเพิ่งเสียชีวิตปีที่แล้ว
ปีนี้น้องเขียดมาเสียชีวิต อยากให้ตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
นี่คือร่องรอยทั้งหมดที่เป็นหลักฐานบนซาเล้งนะคะมีทั้งเชือกมีทั้งคราบเลือด
มีทั้งอุปกรณ์เสพยาเสพติดและนี่คือน้องเขียดค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้น
สิบเจ็ดกันยายนก็คือเมื่อวานนี้ วันนี้เราเลยส่งคุณแซคนัทวิน
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุคือบ้านญาติของน้องอะนะคะ
ก็เลยชี้จุดให้นักข่าวของเราดู บอกมาดูเลยจุดตรงเนี้ย
คือจุดที่น้องเขียดนอนเสียชีวิตญาติพาดูเลยค่ะ
เราก็เลยขออนุญาตคุยกับคุณพ่อของน้อง ก็เล่าให้ฟังว่าน้องเขียดเขาก็ชอบ ครับ
ลักเล็กขโมยน้อยจริงๆเคยไปลักเงินของหัวหน้าที่ทำงานพ่อหกร้อยบาท
พ่อก็ต้องทำงานใช้คืนให้กับนายจ้าง เคยไปขโมยเงินของชาวบ้าน
เคยไปขโมยเงินกองกระถิ่น ข้าวของตามบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ โอ้โห
ในหมู่บ้านในชุมชนน่ะนะก็เคยโดนขโมยเหมือนกัน
ทีนี้ ตัวน้าของน้องในเด่นอายุสี่สิบก็บอกว่าก็พาไปดูจุดนะนะ
จุดที่เป็นบ้านร้างจุดที่เห็นน้องเขียดกับผู้ก่อเหตุอยู่ข้างๆบ้านร้างแห่งนี้
มันห่างจากจุดที่พบศพแค่ร้อยเมตรเลยค่ะคือน้าเล่าให้ฟังว่า
กลุ่มที่ก่อเหตุคงไปสงสัยน้องเขียดว่าไปขโมยของ เป็นสร้อยทองนะคะ
น้ำหนักบาทหนึ่ง และเงินสด สามพัน บาทแล้วเอาไปซ่อนเอาไว้
ก่อนเกิดเหตุประมาณตีสองค่ะได้ยินเสียงเด็กถูกทำร้าย
ได้ยินเสียงเด็กร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน ก็เลยมีการปลุกให้ตื่น
แล้วไปดูซิว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นในเด่นบอกว่าพอออกมาเนี่ยนะคะ
เห็นวัยรุ่นสี่คน หนึ่งในนั้นจำได้ชื่อว่าในพีชอายุยี่สิบห้า
ก็ยืนล้อมน้องเขียดอยู่ พยายามจะขู่น้องเขียดให้คืนทอง
ให้คืนเงินที่ขโมยไป บางช่วงก็ตบ พยายามจะตบจะตีให้น้องเขียดรับสารภาพ
เด่นที่เป็นน้าของน้องเขียดบอกว่าเห็นท่าไม่ดีก็เลยขู่ขู่วัยรุ่นกลุ่มนี้ไปว่า
พอแล้วอย่าทำแบบนี้นะเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจถ้าเขียดมันขโมยของจริง
ก็แจ้งตำรวจสิ ให้ตำรวจมาจับตัวไปดำเนินคดีสิ ครับ
อย่ามาทำร้ายกันแบบนี้ แต่ทางฝั่งวัยรุ่นที่ก่อเหตุสวนกลับมาเลยค่ะ
ถ้าส่งตำรวจก็ต้องถูกส่งไปสถานพินิษฐ์เป็นเยาวชนไง
ฝั่งผู้ก่อเหตุบอกว่าโอ๊ยส่งไปแบบนี้แป๊บเดียวก็ถูกปล่อยออกมา
นี่ค่ะคือตอนนั้นน้องเขียดนิ่งแล้วอะคือโดนตบโดนตีจนนิ่งไปแล้ว
เด่นคนที่เป็นน้าก็เลยบอกว่าถ้าไม่หยุดเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจริงนะ
หลังจากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุเลยอุ้มน้องเขียดขึ้นซาเล้ง
แล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวพาเขียดไปเอาทองที่เขียดซ่อนเอาไว้
สุดท้ายปล่อยตัวกลับมาโน่นตีสี่ ปล่อยตัวกลับมาคือน้องเขียดเสียชีวิตค่ะ โอ้โห
เขาได้ยินเสียงเด็กกำลังร้อง ประมาณมันโดนโดนทุบโดนทำร้ายผมเดินมาเขาก็
สี่คนช่วยกันจับช่วยกันทุบแต่ไม่ได้ทุบทุกคน
ช่วยกันทุบแล้วครับ ว่าทองอยู่ไหนบอกทองมาเขา
เขาขโมยจริงหรือไม่ขโมยจริงอันนั้นผมไม่รู้เป็นการกล่าวหาแต่
คือว่าเขาทุบน้องแล้วบอกเราก็บอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้
คุณต้องแจ้งส่งตำรวจดิ อืมเขาบอกตำรวจ
ตำรวจทำอะไรไม่ได้ตำรวจจัดการอะไรไม่ได้เขาบอกเด็กอายุไม่ถึง
ตำรวจจัดการอะไรไม่ได้เขาจัดการกันเอง แต่นี่ค่ะมีพยานปากสำคัญในเหตุการณ์นี้
ต้องขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเป็นเยาวชนเหมือนกันน้องไผ่นามสมมุติอายุสิบสี่
เป็นเพื่อนของน้องเขียดผู้เสียชีวิต น้องไผ่บอกว่าก่อนที่เขียดจะเสียชีวิตเนี่ยนะ
สิบหกกันยายนห้าโมงเย็นนั่งเล่นอยู่ที่บ้านก็จะมีน้องเขียด
น้องไผ่คนนี้ที่ให้ข้อมูลกับเรา และน้องติ๊กเขาเป็นเพื่อนกันอายุพอๆกัน ครับ
ในเพชรอายุประมาณห้าสิบค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาจับเขียดไปที่บ้านญาติ
ไผ่กับติ๊กเพื่อนเขียดก็เลยตามไปด้วย เขาพยายามจะเค้นเขียดว่าเอาทองไปไว้ไหน
เอาทองบาทนึงไปไว้ไหนเอาเงินสดไปไว้ไหนขโมยไปใช่ไหม
แต่เขียดบอกว่าเขียดไม่ได้เอาไปนะคะ น้องเขียดบอกเขียดไม่ได้เอาไป ครับ
ในเพชรวัยห้าสิบคนนี้ใช้รองเท้าคอมแบท กระทืบ รองเท้าคอมแบทคือรองเท้าที่ผู้ชายใช้ใส่เรียนรอดอมันหนักและ หนามากนะ ใช่
ใช่คิง กระทืบ แล้วเตะ แล้วต่อย มันยังไม่พอนะ โอ้โฮ ครับ
ถอดรองเท้ามาตบหน้าฟาดเข้าไปที่กกหู ทำแบบนี้อยู่เป็นชั่วโมง
หนักมากนะครับเนี่ย โอ้แล้วเด็กอายุสิบสี่เนาะต่อให้ขโมยของหรืออะไรก็ตาม
แต่ต้องต้องทำร้ายขนาดนี้เหรอ คนก่อเหตุคืออายุห้าสิบนะ ครับ
น้องเขียดอายุสิบสี่นะ น้องไผ่กับน้องติ๊กที่เป็นเพื่อนบอกว่า
ผมก็พยายามจะช่วยอะ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็ช่วยไม่ได้อะ
ขู่ว่าใครช่วยจะฆ่าให้ตายจะเอาให้ตายตามเขียดไปเลย
ก็ซ้อมเขียดอยู่พักใหญ่สุดท้ายปล่อยน้องเขียดกลับบ้าน
เขาใช้คอมแบทครับ คอมแบททุ่มเหล็กเตะเลยครับ กี่ครั้ง ไม่ต่ำกว่า สามสิบครั้งครับ
แล้วเขาจับไอ้เขียดทำยังไงนอนหรือว่ายืน เขาเขาให้มันนั่ง

เตะมันตบมัน ทำอะไรบ้างทำอะไรเขียน เขาเตะมันแล้วเขาก็ตบมัน
เขาถีบหน้าอกมัน มีใช้อาวุธอะไรอย่างอื่นด้วยไหม
ไม่ครับมีแค่คอมแบตอย่างเดียว คนที่ทำอะมีกี่คน
มีคนเดียวตอนแรกมีคนเดียวครับ ชื่อเพจครับ ชื่ออะไร เพศ
แล้วคนอื่นอื่นมีอีกไหม คนอื่นๆตอนตอนมืดมีอีกครับ
แต่ผมไม่รู้ผมไม่ทราบว่าใครมามั่งตอนมืด

ทีมข่าวของเราได้หลักฐานที่เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะคะ
คือมันมีเรื่องเกิดขึ้นที่สวนสาธารณะ สิบห้า มิถุนายนปี หก
ไฟไหม้สารเจ้าที่ของเทศบาล
พอไปดูกล้องวงจรปิด เห็นเงาแวบ ว่าเป็นน้องเขียด

ก็เลยไปเอาน้องเขียดมาสาบาน ว่าเขียดทำหรือเปล่าเขียดก่อเหตุหรือเปล่า
คือน้องเขียดสาบานนะคะว่าถ้าตัวเองทำขอให้มีอันเป็นไป
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็สอนน้องเขียดว่าอย่าทำนิสัยแบบนี้นะลูก
ลักเล็กขโมยน้อยนะวันนี้เริ่มขโมยของคนวันหน้า
อาจจะทำมากกว่านี้นะเป็นลักษณะของการเตือน
แล้วขอให้เขียดเลิกขโมยของ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ภาพเหตุการณ์ตรงนี้ใช่เขียดก่อเหตุหรือเปล่า
แต่เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้วนะคะ
ไฟไหม้สารเจ้าที่ของเทศบาลนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปภาพตอนที่น้องเขียดพยายามจะสาบานว่าตัวเองไม่ได้ก่อเหตุ สัญญาแล้วนะ ว่าจะเลิกนิสัยลักขโมย จะไม่สร้างความเดือดร้อน
ให้คนในหมู่บ้านเรา ห้ามทำตัวเกเรเด็ดขาด สาบานนะ ถ้าเจออีก จะต้องโดนลงโทษแล้วนะ รู้เรื่องนะ ไปปักธูป นี่ค่ะ คือล่าสุดตอนนี้ตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้สามคน
นายพัชรพลหรือในพีชอายุยี่สิบเอ็ดนายนัทพงศ์หรือในนัทอายุยี่สิบ
นายกฤษดาหรือในแปบอายุยี่สิบสองของกลางคือซาเล้งและเชือกที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วมันก็มีอุปกรณ์เสพยาเสพติดอยู่ใต้เบาะซาเล้งด้วยนะคะ
ผู้ก่อเหตุเขาก็อุ้มน้องเขียดไปซ้อมอะค่ะสี่ครั้งนะคะ
ครั้งคุณคิงคือรอบแรกเนี่ยสิบหกกันยายนตอนห้าโมงเย็นที่เล่าให้ฟัง
เอารองเท้าคอมแบต ทั้งกระทืบทั้งถอดมาฟาดมาตีมาตบอะค่ะ
รอบสองห้าทุ่มวันเดียวกันนี่แล้วก็มีคนมัดน้องเขียดคือมัดมือ
รอบที่สามรอบที่สี่คือตีหนึ่งตีสองมันเข้าสู่วันที่สิบเจ็ดแล้วไงคะ

จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุเขาก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แต่เขาบอกว่าก็ไม่คิดว่าเขียดจะตาย
ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นที่น้องเขียดจะเสียชีวิต
ก็แค่จะเค้นเอาทองคืนเอาเงินคืนที่น้องเขียดขโมยไป
เพราะว่าเขาอ้างว่าน้องเขียดยอมรับนะคะ
ว่าเป็นคนขโมยไปจริงแต่ไม่ยอมพาไปจุดที่ซ่อนทอง
ก็เลยโมโหมากพลั้งมือจนน้องเขียดเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
โอ้โหแต่แบบนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะคะ
ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุอีกสองคนนายภูลฮิรันหรือในเพชรที่บอกอายุตั้งห้าสิบแล้วอะค่ะ
ยุทธ์อายุยี่สิบสามอีกสองคนนี้อยู่ระหว่างตามตัวมาสอบปากคำ
ถ้าพบว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดด้วย
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เด็กอายุ สิบสี่ เองนะฮะและนี่คือ ยี่สิบ กว่าหมดเลยอายุมากสุดก็ ห้าสิบ ใช่ค่ะ อืม